คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดนะคะ
มีผู้ชายคนนึงถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ
ในภาพจะเห็นว่าเป็นผู้ชายเสื้อสีขาวแล้วก็ต้องหิ้วรีบพาไปส่งโรงพยาบาล
ประเด็นก็คือทางญาติของคนเจ็บอยากให้ดูคลิปนี้
อยากให้สื่อตามเรื่องให้หน่อยเพราะกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นสองมุมนะคะแต่มุมนี้จะเห็นทะเลาะกันก่อน
แล้วก็จะได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนหนึ่งนัด
อีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าผู้ชายเสื้อสีขาวถูกหิ้วไปเลย
โดนยิงได้รับบาดเจ็บก็ต้องรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไป
ตามความคืบหน้าทางคดีนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะคือร้านอาหารที่เกิดเหตุนะคะ
คือทางญาติของคนเจ็บเขาบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อย
นายสิวาอายุสามสิบเอ็ดปีถูกในแมนใช้ปืนยิงหนึ่งนัด
ที่ร้านอาหารในอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วกระสุนมันเข้าหน้าท้องด้านซ้าย
โดนกระเพาะ ม้ามลำไส้กระสุนฝังใน ผ่าออกมาไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดสิงหาคมประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพ่อของคนเจ็บ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าหลังรู้เรื่องว่าลูกถูกยิงก็งง
ว่าทำไมผู้ก่อเหตุถึงยังไม่ถูกจับ
คือปีที่แล้วอะค่ะตัวในแมนผู้ก่อเหตุก็ยิงคนเกือบตาย
ร้านอาหารแห่งนี้ที่เดียวกันเลย
ลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยทำไมตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น

แล้วทำไมมาก่อเหตุกับลูกพ่อแบบนี้อีก
ทำไมมายิงลูกพ่อได้รับบาดเจ็บอีก
แล้วคุณพ่อตั้งข้อสังเกตว่า
เจ้าของร้านก็ออกมา
แต่ออกมาในลักษณะที่มาช่วยรุมลูกชายพ่อ
อาการลูกชายตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ก็ยังกังวลเรื่องของความปลอดภัย
กลัวว่าถ้าในแมนยังไม่โดนจับยังไม่ถูกดำเนินคดี

เขาบอกว่ามูลเหตุเรื่องนี้เกิดจากคนเจ็บลุกขึ้นเต้น
คือคงเป็นร้านอาหารที่เปิดเพลงกึ่งผับด้วยอะนะคะ ครับ
ลุกขึ้นเต้น ตัวคนเจ็บดันเต้นไปโดนผู้หญิงโต๊ะข้าง
ผู้ชายที่มากับผู้หญิงโต๊ะนั้นไม่พอใจ
กอดคอคนเจ็บชวนไปเคลียร์กันข้างนอก
ทางร้านก็ห้ามบอกว่าอย่าไปเคลียร์อะไรเลยเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราว
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ยอมต่อยคนเจ็บก่อนเลยค่ะ

กลายเป็นว่าเหมือนกับเจ้าของร้านมาร่วมต่อยคนเจ็บด้วย
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งนะคะ
คือในโด่ที่เป็นเพื่อนคนเจ็บและอยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
บอกตรงเลยว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุเลยนะ
แล้วตกใจมากไอ้ที่ตกใจมากก็คือ
เจ้าของร้านทำไมมาร่วมก่อเหตุด้วย
เจ้าของร้านสนิทกับผู้ก่อเหตุเหรอ
รู้จักกับผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกันเหรอหรือยังไง
ทำไมต้องมาช่วยก่อเหตุด้วย
อยู่ตรงไหนก็ตามในคลิปแล้วครับพี่

ตั้งแต่หลังวันที่เกิดเหตุ สิบแปด สิงหาคมอะนะคะ จนเป็นข่าว
ตำรวจสพเกษตรวิสัยก็จับตัวในแมนได้
นายเฉลิมเกียรติชัยเสนา จับได้ที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร
คือหลบไปซ่อนตัวอยู่นี่คือในแมนนะคะ
คุณจ๋า แจ่มสี นักข่าวของเราก็มีโอกาสได้ถามในแมนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ รู้จักครับครับ
แมนบอกแบบนี้ค่ะนายแมนบอกว่าให้ฟังข้อมูลจากฝั่งผมด้วยนะ
แฟนสาวชื่อโบ ถูกคนเจ็บมาเต้นชน
แล้วแฟนสาวบอกว่าคนเจ็บไม่ได้แค่เต้นชนเฉย
อวัยวะเพศด้วยเขาอ้างแบบนี้นะคะผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
เขาก็เลยบอกว่าเขาโมโหไงเขาโกรธก็เลยก่อเหตุลงไป
ไม่รู้ตัว ครับ คือที่เหตุที่ทำ มีจุดประสงค์คือว่า
เขามาจับอวัยวะเพศของพี่สาวที่ไปด้วยกันครับ แล้วผมพยายามเดินออกมา
แล้วข้างนอกเขาก็ตามตามมาอยู่ในกล้องวงจรปิด เห็นอยู่ครับ ครับ
ใช่ครับอ๋อเป็นเป็นเพื่อนกันเฉยเป็นพี่สาวก็ถือว่า
แล้วผมพยายามหนีปัญหาแล้วเขาพยายามตื้อผมเองครับ
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางผู้ก่อเหตุนะคะ

กับเจ้าของโพสต์ค่ะนายชัยยศชัยพฤกษ์นะคะ
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์ถือว่าจบลงด้วยดีเพราะว่าตำรวจจับตัวในแมน
ผู้ก่อเหตุมาลงโทษได้แล้วตำรวจแจ้งสามข้อหานะคะ
ในส่วนของนายแมนก็คือพยายามฆ่า ครับ
เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะไม่มีเหตุอันควรค่ะ